ช่วงนี้อากาศยังร้อนอบอ้าวก็ต้องเตือนกันนะครับ
อาจจะเกิดภาวะฮีสโตรกคราวนี้
น่าจะเป็นภาวะฮิสโตรกทำให้เสียชีวิตสองราย
คุณผู้ชมฮะรายแรกไปออกกำลังกายมานะฮะ
กลับขึ้นมาบนรถสักพักหนึ่งหมดสติอยู่ในรถ

อีกรายขึ้นไปหาของป่าบนยอดเขา
ปรากฏว่ารู้สึกว่าโอ้โหทำไมตัวเองร้อนขนาดนี้

เอาไปดูรายแรกที่เจ้าหน้าที่พยายามไปช่วยหน่อยนะครับ ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เช็ค
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเรียกไม่ตื่นปลุกก็ไม่ตอบสนองแล้วนะครับ

แล้วเห็นไหมครับว่าเขาถอดเสื้ออยู่ในรถนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุบกระจกรถ
เพื่อเข้าช่วยเหลือปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของนายปฏิวัติ
หรือว่าเบียร์แก้วรัตนพัฒน์อายุ สี่สิบ ปี
เป็นนักวิชาการที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะนายปฏิวัติเนี่ย
ได้กลับจากการเตะฟุตบอลในช่วงเย็น

แล้วก็ยังติดเครื่องอยู่ริมถนนหน้าสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่เคาะกระจกเรียกอยู่นานนะฮะกว่า ยี่สิบ นาทีตัดสินใจครับทุบกระจก
แล้วทีนี้ปรากฏว่าเรียกปลุกไม่ตื่นอย่างที่บอกไป
ไม่มีสัญญาณชีพแล้วนะครับก็ต้องพยายามปั๊มหัวใจกันก่อน
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี

เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากภาวะฮิสโตรก
เพราะก่อนหน้านั้นไปเตะบอลไปเล่นกีฬาออกกำลังกายมานะครับ
อากาศมันก็ร้อนจัดด้วยแล้วพอขึ้นรถมาก็เกิดอาการนะครับ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งนะฮะตำรวจสพด่านช้างนะครับเข้าตรวจสอบ
หลังรับแจ้งเหตุว่ามีชาวบ้านเสียชีวิต
หลังขึ้นไปตัดไม้บนยอดเขาช่องครับ
ไปพบศพของนายพิรมธัญเจริญอายุสี่สิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้คุณ
สวมเสื้อฮะใส่กางเกงยีนขาสั้น
แพทย์เวรตรวจสอบคาดว่านายพิรมเสียชีวิต

หรืออาจจะเกิดจากฮิสโตรกนะครับ
เพราะตรงนี้คุณโอ้โห อุณหภูมิร้อนจัดฮะสี่สิบองศา
เพื่อนผู้ตายบอกว่าขณะที่พักกินข้าวเที่ยงกันอยู่

ใครก็ได้ช่วยเอาน้ำมาราดมาสาดตัวหน่อยนะฮะ
และอยู่นายพิรมก็หมดสติไป
แล้วก็หยุดหายใจเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาเชื่ออีกแบบหนึ่งคุณ
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์สิ่งลี้ลับบนภูเขา
ชาวบ้านแถวนี้มักจะเจอผู้หญิงปริศนานุ่งขาวห่มขาว
เดินอยู่บนเขาจนไม่กล้าขึ้นไปบนเขาแล้วนะฮะ
แต่ปรากฏว่านายพิรมกับเพื่อนดันขึ้นไปบนเขาตรงนี้นะครับ
ส่วนที่พระนครศรีธุยานะฮะตำรวจนะฮะก็ กับนายเจ้าหน้าที่กู้ภัย
หน่วยกู้ภัยยุธยารวมใจนะครับคือเสียชีวิตมีเลือดไหลออกจากจมูกนะฮะ
คนที่เสียชีวิตคือนายสมศักดิ์ศรีเสือคุณเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
ทำไมรู้ไหมฮะอันนี้ เหตุการณ์นี้เพราะกู้ภัยเนี่ยนะครับ
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ
และเขาก็ไปปั๊มหัวใจผู้ป่วยที่หมดสติอยู่
โรงงานนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหนึ่ง
สลับกำปั๊มกับเพื่อนกู้ภัยอีกหนึ่งคน
ปรากฏคุณขณะที่เขาปั๊มเนี่ยมีอาการวูบ
มีอาการวูบนะฮะกู้ภัยมีอาการวูบเองนะครับ
เพื่อนกู้ภัยก็ต้องมาช่วยในการปั๊มหัวใจ
นายสมศักดิ์กู้ภัยรายนี้แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะครับ
เสียชีวิตระหว่างส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชธานีนะครับ
ซึ่งจริงนายสมศักดิ์มีโรคประจำตัวคือโรคความดัน
คุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะ
ในการทำหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นอยู่
แต่ตัวเองก็วูบลงไปเหมือนกันแล้วก็เสียชีวิตต่อมานะครับ